เลเซียเป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจในการเข้าไปลงทุนสำหรับนักลงทุนไทย
เพราะว่าจากการไปสำรวจเนี่ยพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มาเลเซีย
ชอบอะไรคล้ายกันกับคนไทยน่าจะเกาะจุ
น่าจะสามารถไปเจาะกลุ่มตลาดได้ไม่ยากเท่าไห

รายได้เฉลี่ยของคนมาเลเซียที่สูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี
สูงกว่ารายได้เฉลี่ยของคนไทยราวหนึ่งเท่าตัว
จึงทำให้คนมาเลเซียมีกำลังซื้อสูง
ขณะที่รสนิยมของคนมาเลเซียใกล้เคียงกับคนไทย
จึงทำให้สินค้าไทยเป็นที่ชื่นชอบและได้รับความนิยม
เป็นหนึ่งในธุรกิจไทยที่เข้ามาลงทุน
เปิดห้างค้าปลีกวัสดุก่อสร้างในมาเลเซีย
ซึ่งในช่วง สาม ปีที่เข้ามาดำเนินธุรกิจ
มียอดขายสูงกว่าร้อยละสิบเมื่อเทียบกับยอดขายในไทย
ขณะที่ร้านค้าวัสดุก่อสร้างท้องถิ่น

จึงเป็นโอกาสของนักลงทุนไทย ในแง่ในแง่ภาพรวม
วมอันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตลาดที่นี่ ใกล้เคียงกับไทย ทำให้การที่เราจะเริ่มต้นครั้งแรกนะฮะในการที่จะทำตลาดเนี่ยเราว่ามันง่ายกว่า ประเทศอื่น นะครับเราก็เลยเริ่มที่ที่มาเลเซียก่อน มาเลเซียให้ความสำคัญในการพัฒนาโครง
สร้างพื้นฐานรองรับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ
ขณะเดียวกันก็มีทรัพยากรธรรมชาติเป็นจุดแข็ง
ก็ได้รับการพัฒนาเป็นเครื่องประดับและของใช้

เป็นแรงดึงดูดนักธุรกิจจากทั่วโลกและไทย
สนใจเข้าบุกตลาดมาเลเซีย

สิ่งที่นักธุรกิจไทยไม่ควรมองข้ามคือ
การป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้า
เพื่อลดผลกระทบจากค่าเงินผันผวน
ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นจากกรณีที่ค่าเงินริงกิต

เอกอัครราชทูตไทยประจำมาเลเซียยังเสนอว่า
ภาครัฐควรอาศัยโอกาสช่องทางการลงทุนในมาเลเซีย
สร้างนักรบการค้าระหว่างประเทศหรือเทรดเดอร์
เพื่อลุกตลาดมาเลเซียอย่างจริงจัง

เช่นข้าว นม น้ำตาล

ที่ยังมีความต้องการสูงในมาเลเซีย
เพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกัน
จากปีที่แล้วที่มีมูลค่ารวม หนึ่งล้านสองแสนล้านบาท

เรารอแต่ออเดอร์จากภายนอก

ในโลกปัจจุบันที่การแข่งขันสูงนะข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่า เราคงต้อง จัด วางระบบนะฮะในเรื่อง
ของการขนส่งข้ามแดนการข้ามด่าน

เพราะว่านี่ก็ต้องหาวิธีการลดความแออัด

ในธุรกิจท่องเที่ยวและอาหารฮาลาล
โดยเฉพาะในธุรกิจอาหารที่ได้รับความนิยมสูง

เปิดในมาเลเซียแล้วถึง หกพัน แห่ง

ว่ารัฐบาลจะสนับสนุนและแก้ไขกฎระเบียบต่างๆ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศมาเลเซีย